มาที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์หนักบนโลกโซเชียลเหมือนกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถเมย์สายหนึ่งนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่พระนะคะเป็นหลวงพี่ถูกโยมที่เป็นศรีกาเนี่ย
ต่อว่าเรื่องการคุยโทรศัพท์ ก็เลยมีการปรี๊ดแตก
ปรี๊ดแตกอย่างไรชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ
จริงคลิปนี้ยาวกว่านี้นะคะแต่นี่เป็นแค่ส่วนเดียวที่ออกอากาศได้
คลิปเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถเมย์สาย เก้าสิบเอ็ด นะคะ
พระสงฆ์กำลังมีปากเสียงทะเลาะวิวาสกับป้าคนหนึ่ง
สาเหตุเนี่ยเพราะว่าป้าได้ตักเตือนให้พระคุยโทรศัพท์อย่างสำรวม
แต่สุดท้ายนะคะพระกลับไม่พอใจ
แล้วก็ด่าทอกลับมาด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
ก่อนที่จะลงจากรถไปค่ะ ใจความส่วนหนึ่งของผู้โพสต์เนี่ย
ระบุไว้ว่าพระรูปหนึ่งคุยโทรศัพท์กับแม่
ใช้คำพูดแทนตนเองว่าหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้
คุณป้าที่นั่งอยู่ข้างหลังจึงได้พูดกับพระท่านเบาว่า
สำรวมหน่อยนะคะ และพระก็เริ่มเผยตัวตน
ด่าเป็นไฟแลบนี่แหละค่ะ ล่าสุดผู้เข้าชมคลิปนี้
กว่าหนึ่งแสนครั้งแล้วนะคะหลายคนก็แสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนหนึ่งเนี่ยมองว่าเรื่องนี้เป็นการเสื่อมเสียทางพระพุทธศาสนาค่ะ
ขณะที่ทางด้านพระภัยวันวรรณบุตรก็มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน พระภัยวันบอกว่าพระในคลิปเนี่ย
เสียงคล้ายกับพระลูกศิษย์ที่เคยรู้จัก มีอาการป่วยทางประสาทนะคะ
ถ้าวันไหนไม่ได้กินยาก็จะมีการอารวาสแล้วก็ร้องไห้
แล้วก็วอนให้ทุกคนเนี่ยอย่าไปซ้ำเติมพระที่อยู่ในคลิปค่ะ
ขณะที่ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรานะคะ สอบถามไปยัง
นายพนมสรสินผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เปิดเผยว่ายังไม่อยากให้ความเห็นในเรื่องนี้
เพราะยังไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ในคลิปเนี่ยอาจจะเป็นพระปลอมก็ได้
ทางนี้จะส่งเรื่องให้ตรวจสอบต่อไปนะคะ
ค่ะซึ่งก็จริงแล้วในคลิปเนี่ย
ก็พูดแรงพอสมควรในการต่อว่า
คุณป้าต้องขออนุญาตมีการใช้คำว่าชะนี
ใช่กำลังจะบอกว่าเป็นศัพท์ที่
ผู้หญิงมักจะถูกเรียกโดย ใช่
สาวประเภท สอง อืม สาวประเภทสอง อืม แล้ว ก็ ใช่ค่ะใช่ มีคำว่าชะนีเนี่ยหลายคำเลยหลุด ออกมาจาก คลิปคลิปนี้ นะคะ อืม ค่ะ
ตรวจสอบกันต่อเรื่องนี้นะคะ